สนับสนุนโดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
ทุกคนครับ ปรบมือดังต้อนรับกับซินดี้บิชอปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในฮอลล์และก็กำลังชมอยู่ทางบ้าน
แล้วก็ต้องสวัสดีพิธีกรคู่ที่ทั้งหล่อมีเสน่ห์แล้วก็ปากคมเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งสาวงามที่ได้คว้าตำแหน่งในคืนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ

แล้วหลังจากนั้นก็จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ ก็เริ่มส่งตัวแทนไปประกวดครั้งนี้นะคะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันเราก็มีการส่งสาวงามจากประเทศไทยไปทุกๆ ปีนะคะ
นอกจากนี้ค่ะ เธอยังได้รับรางวัลเป็นมงกุฎเพชร สายสะพายและเงินสดมูลค่ารวมกันกว่า สาม ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
มากเลยนะ ถือว่าอนาคตสดใสมาก รอพวกเธออยู่นะครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับคณะกรรมการในวันนี้กันก่อนดีกว่าครับว่า
แล้วนอกจากนั้นคือกล้าพูด กล้าแนะนำและบางทีครับซินดี้กล้ากล้าด่าเลยนะครับซินดี้
และต้องบอกเลยนะคะว่าคณะกรรมการนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของรายการเลยทีเดียว นะคะจริงครับ
เรียกกันว่าแซบกันแบบเหมาพริกมาทั้งสวนเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปพบกับท่านคณะกรรมการของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
เริ่มจากท่านแรก คุณพงษ์วิวัฒน์ทีฆคิริกุล

ค่ะ ท่านต่อไปนะครับคุณพงศกรคอวนิชครับ
ท่านที่สี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
คุณธัญญาธัญเรศเองตระกูลนะครับ

ท่านต่อไปนี่สำคัญกับงานนี้มาก
คุณภูมิรัตน์เลิศวิสิตชัย

และท่านนี้ก็มาสร้างสีสันให้กับเวทีนี้มาก ๆ เลยนะคะ
คุณอรนภากฤษฎีพิธีกรนางแบบและเซเลบริตี้ชื่อดัง
มาต่อกันที่คุณฟิลิปชัยรักษ์นะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารศิลปินสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีครับ

หัวหน้าสายงานขายบริษัท ที วี Direct จำกัดมหาชน

คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกรรมการหอการค้าแห่งประเทศไทยครับ

กรรมการท่านต่อไปนะครับ

น
คุณพันธรรมทองสังผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะ
กรรมการท่านที่ สิบสี่ นะครับ คุณชัชวิน อุ่นหนันครับ
บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Men's Health
และท่านนี้นะคะ คุณเทพนารีคุ้มสกุล ประธานกรรมการบริหาร
โชวาโยโซบิวตี้ค่ะ
มาต่อกันที่คุณชนุพรบุญนินครับ
ท่านต่อไปนะครับคุณอมรศักดิ์รัศมีธรรมกายครับ
ผู้บริหาร Miss Gold and Bride Wholesale.
คุณขวัญจิตอุดมสุขนิรันดร์กรรมการผู้จัดการบริษัท เค ซี Group จำกัดค่ะ
และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับคุณจิยดาวัฒนานันท์ครับ
ได้ทำความรู้จักกับคณะกรรมการของเราถึง ยี่สิบ ท่านด้วยกันนะฮะ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกันเป็นส่วนตัวกับสาวงามที่ผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
กับแนวคิดหลักในการประกวดของทีมของเราในปีนี้ก็คือผู้หญิงมีมากกว่าความสวยนะครับ
ดังนั้นฮะเราจึงคัดเลือกผู้เข้าประกวดที่ทั้งสวย มีความสามารถ มีทัศนคติที่ดีนะครับ
รวมไปถึงปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาต่างๆ ให้อยู่บนเวทีแห่งนี้จนถึงรอบสุดท้ายครับ
ใช่แล้วค่ะ ในหลาย ๆ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สาวงามทั้ง สิบสี่ ท่านนะคะ
ก็จะต้องทำกิจกรรมหลากหลายมากมาย เพื่อที่จะแสดงถึงทักษะนะคะ
แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบ รวมถึงความสามารถในหลาย ๆ ด้านค่ะ อืมครับ
เอาเป็นว่าถึงเวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับ สิบสอง คนสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้กันดีกว่า
ผ่าน วี ที อาร์ แนะนำตัวผู้เข้าประกวดค่ะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
หมายเลขหนึ่ง นางสาวณัฐภัสสร สุขรัตน์ แครอทค่ะ
หมายเลขสอง ฟองพิกุล ทองลิ้ม น้องสต๊อปค่ะ
หมายเลขสี่ นางสาวกมลทัศน์เหล่าบุตรดีปัตภีออนแอนค่ะ
หมายเลขห้า อังสุมา ธูปทอง บูมค่ะ
หมายเลขหก กัญญาพัก อินทรักษา
หมายเลข เจ็ด ปาริชาติบุญยืน ป.

หมายเลขเก้า นางสาวอุรชาพัฒน์เดชาเบญจานนท์ น่ารักค่ะ
หมายเลข สิบ นางสาวนิชการปานสอน บาหลี
ค่ะ

หมายเลข สิบสี่ กันทิชา วิลเลียม เจลล
ค่ะ
และนั่นแหละครับคือโฉมหน้าของ สิบสอง สาวงามที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเราในปีนี้นะฮะ
เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับ เราจะมาพบกับพวกเธอทั้ง สิบสอง สาวงาม รวมไปถึงศิลปินรับเชิญด้วย
แหมที่นี่ต้องบอกว่าอาชีพพิธีกรนี่เป็นอาชีพที่ยากจริง
มันยากที่ทำใจนั่นเองนะครับ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับซินดี้
ใช่ ครับ ช่วง หน้าดิฉันว่าคุณพีเคทำใจยากกว่านี้อีกค่ะ

เป็นเป็นช่วงชุดว่ายน้ำค่ะ